เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงสองทุ่มครึ่งของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับมีเหตุกราดยิงกันเกิดขึ้นนะครับ
กลางกรุงนี่แหละนะครับแถวลานจอดรถห้างสรรพสินค้า ย่านประตูน้ำนะครับ โอ้โหยิงกันสนั่น
ใช่ค่ะเป็นลักษณะของกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มอะค่ะกลุ่มแรกเป็นเหมือนกับกลุ่มเจ้าถิ่นในพื้นที่
กลุ่มที่สองเหมือนกับว่ามาต่างถิ่นแล้วก็มาเล่นสนุกเกอร์ในที่เดียวกันทะเลาะกันก็เลยเนี่ยโอ้โหยิงใส่กันเลยอะ
ทีนี้ไอ้ที่ไล่ยิงกันกราดยิงกันเนี่ยมันไปโดนชาวบ้านเขาไง ใช่ค่ะโดนลูกหลงกันแบบโอ้โห
ทั้งเจ็บทั้งเสียชีวิตนะครับคือแถวนั้นก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะ
ทัวร์ก็เยอะนะเขาก็มาตอนค่ำกันพอดีนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบริเวณลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าชื่อดังนะครับอยู่แถวประตูน้ำนะครับ
ก็มีชาวต่างชาติถูกยิงบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์เมื่อคืนนี้
ตอนประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ คือเบื้องต้นเนี่ยทางตำรวจที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
บอกว่าเป็นการทะเลาะวิวาสระหว่างคนสองกลุ่มกลุ่มแรกเป็นกลุ่มเจ้าถิ่น
ที่อาศัยอยู่ในระแวกอ่าระแวกจุดเกิดเหตุนะฮะกลุ่มที่สอง
เป็นกลุ่มคนนอกถิ่นที่มาจากที่อื่นมาเล่นสนุกเกอร์ในซอยนี้
เคยมีเรื่องกันมาก่อนนะแล้วมา เล่นสนุกเกอร์
เมื่อวานเนี้ยทั้งสองกลุ่มมาเล่นที่เดียวกันพร้อมกันเลยนะครับมีเรื่องทะเลาะกันอีกนะครับ
แล้วก็ลงมือก่อเหตุขึ้นต่างฝ่ายต่างใช้ปืนยิงใส่กัน
จนทำให้มีอ่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาอยู่แถวนั้นอ่า
มารอขึ้นรถบัตรของกรุ๊ปทัวร์ถูกลูกหลงบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
มีแฟนข่าวนะครับที่ส่งคลิปภาพเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุ
มาทางเพจของไทยรัฐ นะฮะเดี๋ยวท่านลองดูนะครับ ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณขณะนั้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่ คือมันอาจจะมืดหน่อยนะมีคนที่เขาถ่ายไว้ได้ ค่ะ
ได้ยินชัดค่ะ โอ้โหนะนี่กลางกรุงนะ ค่ะ
ยิงกันแบบอื้อหือเป็นคลิปเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะครับ
คนถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ส่งมาให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีผ่านเพจของไทยรัฐนะครับ
ภาพมันอาจจะมืดนะฮะแต่ว่าได้ยินเสียงการยิงกันชัดเลยของวัยรุ่นสองกลุ่ม
ที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาดกันย่านประตูน้ำนะครับ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บด้วยนะครับ วันนี้พันตำรวจอ่าพลตำรวจโทสุทธิพงษ์วงปิ่นนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานได้ประชุมชุดสืบสวน
หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
หลังจากการประชุมนะครับตำรวจนำตัวหญิงสาวคนหนึ่งมาสอบถาม
ซึ่งเป็นพยานในที่เกิดเหตุหรือว่าอาจจะรู้จัก ตัวของกลุ่มคนร้ายด้วยก็ได้นะครับ
โดยเมื่อวานนี้ตำรวจ เก็บหลักฐานเป็นปลอกกระสุนปืนได้สามจุดนะครับ
แล้วก็กระสุนปืนพกขนาดเก้ามิลลิเมตรอีกเก้าปลอก
จุดที่สองนะครับ พบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่สองปลอก
แล้วก็จุดที่สามพบปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดอีกห้าปลอก
รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสามปลอก
ตอนนี้ก็เก็บไว้ตรวจพิสูจน์นะครับเอาไว้เป็นหลักฐานสำหรับทางคดี
พลตำรวจโทษสุธิพงศ์ยืนยันว่าขณะนี้ มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
มีผู้เสียชีวิตเพียงคนเดียวเป็นชาวอินเดียนะครับ
แล้วก็อยู่ระหว่างประสานสถานทูตจัดการเรื่องรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
จากข้อมูลของชุดสืบสวนทราบว่าคนร้ายมีสองกลุ่มเคยมีปัญหากันมาก่อน
แต่ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าอาวุธที่คนร้ายใช้นั้นเป็นปืนชนิดใด
ต้องรอผลการตรวจของตำรวจพิสูจน์หลักฐานก่อน
แล้วก็จะโยงไปถึงกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่หรือไม่ก็ยังไม่สามารถตอบได้
ขณะที่พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการรองผบตรนะครับ แล้วก็ผบชนวันนี้ก็ไปกับตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียด
วันนี้ไปเจอปลอกกระสุนปืนอีกหลายขนาดตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
นั่นแสดงว่าอาจมีการนำอาวุธเหล่านี้มากราดยิงด้วยแต่ต้องรอการพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้ง
ก็ตัวอย่างที่ยิงก็คือพวกปืนปืนอากาศ เอ เค สี่สิบเจ็ด นะครับตัวอย่างนะครับ
แล้วก็เราพบปลอกขนาดเก้ามมลูเกอร์นะครับแล้วก็พบปลอกขนาดจุดสามแปดสเป
นะครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังเร่งให้ในส่วนของวัตถุพยานตรงนี้

เดี๋ยวเราจะแยกให้ชัดเจนทีว่ายิงจากปืนทั้งหมดกี่กระบอกครับ
ก็แน่นอนว่าเริ่มทะเลาะวิวาดกันตั้งแต่โต๊ะสนุกเกอร์ นะ ค่ะ
ก็มีการไปถามผู้ที่อยู่บริเวณโต๊ะสนุกเกอร์ที่วัยรุ่นสองกลุ่มนี้
มาเจอกันนะครับแล้วก็มีเรื่องมีราวกันจนยิงกันเนี่ย
จุดแรกที่ทั้งสองกลุ่มทะเลาะวิวาดกันเลยคือจุดนี้นะครับในออยคำเปล่ง
เป็นคนเฝ้าห้องน้ำของโต๊ะสนุกเกอร์บอกว่าขณะที่เกิดเหตุเขานั่งอยู่ด้านหน้าห้องน้ำ
นะฮะก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงทะเลาะกันที่โต๊ะอ่า
สนุกเกอร์ซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าของร้านแล้วเสียงเนี่ยมันเงียบไป
หลังจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นแบบนับไม่ถ้วนเลยตอนนั้นก็ตกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ไม่กล้าออกไปดูเพราะว่าเห็นคนเนี่ยวิ่งกรูหนีกระสุนปืนกันเข้ามาในร้านด้วย
ตัวเองก็กลัวจะถูกลุกหลงนะครับซึ่งตัวเขาไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิง
เพราะว่าตอนนั้นก็ไม่เห็นหน้าคนร้าย
นับไม่ถ้วนเลยนับไม่ถ้วนเลยเหรอฮะใช่นับไม่ถ้วน
ตอนนั้นเราเป็นยังไงบ้าง อ๋อผมผมอยู่นี่ไงผมไม่ได้ผมดูหนังผมไม่ได้
ส่วนใหญ่เห็นว่าเขาวิ่งกันยิงกันเขาไม่ใช่พวกลูกค้าที่นั่งกินข้าวไง
โอ้ยวิ่งเป็นฝูงเลยผมกลัวตายกลัวโดนลูกหลงไง
คนยิงผมไม่รู้เลยไม่เห็นไม่รู้ฝ่ายไหนมันยิงกัน
เพราะผมไม่ได้ไปอยู่กับเขาผมนั่งอยู่นี่อย่างเดียว
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้ลำดับเหตุการณ์นี้นะคะด้วยภาพกราฟิกจะได้เข้าใจชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ
ในซอยราชปรารภสองค่ะ นักท่องเที่ยวชาวอินเดียเขากำลังรอขึ้นรถอยู่ที่ร้านผัดไทย
กลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มก็เริ่มทะเลาะกันเลยนะคะตั้งแต่อยู่ที่โต๊ะสนุกเกอร์
ด้านหลังเป็นพื้นที่โล่งค่ะเปิดเป็นตลาดนัดหน้าห้าง
คู่กรณีกลุ่มหนึ่งวิ่งออกมาประมาณ สามถึงห้า คนเพื่อกลับเข้าบ้าน
คู่อริตามมา ยี่สิบ คนนะคะ อาวุธเพียบมีทั้งปืนมีทั้งมีดมีทั้งไม้
ไปเรียกถึงหน้าบ้านเลยนะ จากนั้นนะคะมีผู้ชายสามคนเดินออกมาจากบ้าน
มีอาวุธมาด้วยทีนี้ กราดยิงค่ะที่บริเวณโค้งของถนนในซอย
จนกลุ่มที่ตามมากว่ายี่สิบคนก็พากันวิ่งหนีเนี่ยค่ะ ผู้ชายสามคนนี้ตามมากราดยิงอีกนะคะ
ที่หน้าร้านอาหารห่างจากจุดที่นักท่องเที่ยวอินเดียรอรถอยู่ประมาณสักห้าสิบเมตรได้
กระสุนก็เลยไปโดนนักท่องเที่ยวชาวอินเดียค่ะโดนลูกหลงไปจนเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกสามคน ผู้เสียชีวิตเป็นชาวอินเดียหนึ่งคนนะคะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลตำรวจ
ผู้บาดเจ็บอีกสี่คนเป็นชาวลาวหนึ่งคนชาวอินเดียสองคนส่วนอีกสองคนเป็นคนไทย
เนี่ยก็ต้องมาถูกลูกหลงจากเหตุการณ์นี้นะคะ รายชื่อผู้ที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บอยู่หน้าจอตอนนี้แล้วนะคะ อืม ครับ
แล้วก็ที่ตรวจสอบดูแล้วเนี่ยชัดเจนแล้วว่าชาวต่างชาติเหล่านี้ค่ะเขาเป็นนักท่องเที่ยว
เขามาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ต้องมาเจอลูกหลงจากกลุ่มวัยรุ่นคู่อริไล่ยิงกันแบบนี้มันเสียชื่อค่ะ
ก็มีไกด์ที่เขาอยู่ประจำห้างสรรพสินค้าในระแวกที่เกิดเหตุนะบอกว่าจุดเกิดเหตุเป็นจุดจอดรถทัวร์
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอินเดียเขาก็ลงมาพักกินข้าว ที่ร้านอาหารอินเดียนะมามาลงพักกินข้าวแถวนี้ตั้งอยู่ชั้นล่างของห้าง
แล้วก็ปล่อยกันเดินเที่ยวช้อปปิ้งเพื่อรอเวลากลับมาขึ้นรถไง คือบางคนเขาเดินเที่ยวเสร็จแล้วเขาก็มานั่งรออยู่แถวนั้นไง อืม
ค่ะ แต่คนไทยสองคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยค่ะตอนนี้ตรวจสอบอยู่นะคะว่าเป็นคนถูกลุกหลงก็เจอพวกนี้พอดีเลย ครับ
หรือว่าเป็นคนที่ร่วมในการก่อเหตุในการไล่ยิงกันด้วยหรือเปล่า อืม ครับ
พลตำรวจตรีเสนิทสำราญสำรวจกิจผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่า
จนถึงขณะนี้ตำรวจยังไม่ได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุยิงกันนะครับเนื่องจากต้องรอตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆก่อนนะฮะ
ตอนนี้ยังได้กล้องมาไม่ครบถ้วนทุกจุดนะครับก็ต้องประสานทางภาคเอกชนด้วย บางส่วน ก็ยังไม่ได้ตอบรับกลับมาเรื่องการให้เข้าไปดูกล้องวงจรปิดนะครับ
ชุดสืบสวนกำลังเร่งตรวจสอบอยู่นะครับเพื่อรวบรวมพยานหลักฐาน ก็ต้องหากล้องในจุดที่คาดว่าจะเห็นพฤติการของคนร้ายอย่างชัดเจนละเอียดที่สุดนะฮะ
เพราะว่าช่วงเกิดเหตุมันก็มืดด้วยนะครับ ขณะที่จำนวนของคนร้ายที่ร่วมกันก่อเหตุ
ตำรวจก็ยังไม่ได้สรุปนะ ว่าตกลงแล้วที่แน่ชัดเนี่ย
จะมีจำนวนเท่าไหร่แต่ว่าชาวบ้านแถวนั้นบอกโอ้โห นะยี่สิบกว่านะวิ่งกรูกันนะครับ
กลุ่มวัยรุ่นที่วิ่งเข้าไปในบ้านเนี่ยก่อนจะวิ่งออกมาพร้อมกับอาวุธปืนนะครับ
ทางตำรวจบอกว่าก็น่าจะมีสักประมาณ สามสี่ คนเป็นอย่างน้อย
ส่วนกลุ่มที่วิ่งไล่ตามมาที่บ้านก็น่าจะไม่ถึงสิบคนนะ
รายละเอียดตำรวจกำลังตรวจสอบปากคำอยู่นะ
ว่าพยานต่างจะให้การว่าอย่างไรบ้าง